คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมศุลกากร
ล็อตแรกที่จะนำเข้าสู่ประเทศไทย
ก่อนหน้านี้เราสั่งจากมาเลเซียแต่ว่าจริงแล้วส่งผ่านนะคะ

รวมทั้งจะมาพูดคุยถึงภาพรวมของรถเมล์ของประเทศไทยในช่วงเวลานี้กันด้วย

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ใครที่เคยมองภาพกรมศุลกากรไปในเชิงลบ
เชิงมองในแง่ร้าย ว่ากรมนี้เนี่ยเวลาเจอคนมีอำนาจ
คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เอาเข้าจริงแล้วไม่กล้า
ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
หรือใครที่เคยมองว่า เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเอื้อประโยชน์
หาเงิน สำหรับคนที่จะส่งของออก สั่งของเข้ามา
เรื่องเก่าเหล่านี้ เป็นภาพที่ไม่ดีในสังคม
แต่วันนี้อยากให้สังคมไทยม
กรมศุลกากรในภาพลักษณ์ใหม่ครับ
เพราะผู้นำองค์กรนี้คืออธิบดีกรมศุลกากร
คุณกุลิศสมบัติสิริ ได้แสดงออกให้เห็นว่า
พอถึงจุดหนึ่งกรมศุลกากร ไม่ลูบหน้าปะจมูก
และเดินหน้าชน เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ภาพพจน์สง่างามขึ้นมามากเลยครับ

ก็เรื่องที่คุณดาวเกินไปเมื่อสักครู่ว่า
ล็อตแรกที่ส่งมาเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งร้อยคันเนี่ย
แจ้งว่าประกอบที่มาเลเซีย
แล้วก็ใช้วัตถุดิบของมาเล

เพื่อจะไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า
รถเนี่ยส่งมาถึงกรมศูนย์แล้วครับ
กำลังจะปล่อยออกมาอยู่แล้วเชียว
แต่ปรากฏว่าเกิดความเอกใจขึ้นมาว่า
เอ๊ะ ไอ้รถแบบนี้เนี่ยมันผลิตมาจากจีนนี่
ใครก็รู้ว่ามีโรงงานผลิตอยู่ที่จีน
แล้วส่งมาประกอบที่มาเลเนี่ย
ส่งมาประกอบจริงหรือ

สำแดงเท็จออกเอกสารเท็จ ว่าประกอบที่มาเล
ก็เกิดความสงสัยแคลงใจกันสิครับ
เกือบจะปล่อยออกมาแล้ว
ในที่สุดนำไปสู่การพิสูจน์

ไปพิสูจน์ไปถึงมาเลเลยครับ
แล้วก็พบจริงความจริงก็ปรากฏว่า

มาแพะพักไว้มาเล
แล้วก็วางแผนต้มรัฐบาลไทย
ต้มกลมสุน ว่าเป็นรถที่ประกอบที่มาเล
ความจริงปรากฏชัดเจนแดงแจ๋เลยครับทีนี้

พอแจ้งเท็จเสียภาษีสี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ

กฎหมายเขาจึงต้องให้ปรับ

สองเท่าสามเท่าก็ว่ากันไปนะครับ
ในที่สุด เจอทั้งภาษีเจอทั้งค่าปรับ

นี่ เซฟเงินให้ประเทศชาติ
แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของกรมศุลกากรสง่างาม
ในการเด็ดขาดเอาจริงเอาจัง
ก็แปลว่าถ้าวางแผนต้มกันจนเปื่อย
ต้มตุ๋นกันเรียบร้อยสำเร็จเนี่ย
ประเทศไทยขาดรายได้ไปเกือบพันล้าน

มิน่า ตอนถึงยื่นซองประมูลกันเนี่ย
ถึงเสนอต่ำกว่าราคาของคนอื่นเขาหมด
เพราะคิดอยู่ในใจนี่ ว่าเดี๋ยว ทำอย่างนี้
จะละเว้นภาษีได้
ก็ใส่ราคาต่ำกว่าคนอื่นเขาหมด
ต่ำกว่าราคากลางตั้งหกร้อยสามสิบสอง

ฉะนั้น ถ้ากล้าคิดกล้าทำกันขนาดนี้ แสดงว่าอะไรล่ะ แสดงว่า
ต้องเส้นใหญ่ เส้นใครก็ไม่รู้ล่ะ ต้องเส้นใหญ่ ถึงจะกล้า
คิดอย่างนี้ได้ หรืออาจจะเคยทำสำเร็จมาแล้วในอดีต
อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ทำได้ถึงขนาดนี้ต้องแปลว่ามีอิทธิฤทธิ์ และมีเส้นใหญ่
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตามองจากนี้ก็คือว่า เรื่องนี้มันจะแผ่วปลายไหม
เรื่องนี้มันจะเข้าภาษิตที่ว่า ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ เหลาลงไปเป็นบ้องกัญชาไหม
ไม่ใช่อธิบดีประกาศเปรี้ยง ว่าต้องจ่ายภาษีและเสียค่าปรับเกือบพันล้าน
แล้วในที่สุด พอสังคมลืมลืมไปไปมุบมิบมุบมิบกัน
แล้วก็เสียภาษีและจ่ายค่าปรับน้อยลงเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะครับ
สังคมต้องจับตามองเพราะนี่เป็นกรณีที่เรียกว่า เป็นกรณีที่เรียกว่า
ไม่ใช่นานนานเกิดขึ้นมาบ่อย สำแดงเท็จหลอกลวง
แล้วกรมศุลกากรก็พิสูจน์จนได้ ปกติแล้วในอดีตเนี่ย
ถ้าใหญ่ขนาดนี้กล้าวางแผนขนาดนี้ส่วนใหญ่ผ่านครับ
ผ่าน ก็รู้กันอยู่ แต่คราวนี้ต้องชื่นชมกรมศุลกากร
แต่ว่าที่ต้องดักทางไว้ก่อนก็คือว่า
พอไปนานนานอย่าแผ่วปลายนะ พออยู่ไปนานนาน
สังคมไม่ได้จับจ้องไม่เป็นข่าว
อย่าแผ่วปลาย เพราะว่านี่เป็นล็อตแรกเท่านั้นนะ
ที่เข้ามาเนี่ย มีล็อตสองล็อตสาม จะออกมายังไงก็ไม่รู้
ฉะนั้นสิ่งที่อธิบดีกุฤษสมบัติสิริ
ทำไว้คราวนี้ ถือว่าสง่างาม

มีความน่าเชื่อถือเอาจริงเอาจังไม่ใช่เอาเฉพาะลายย่อย
ลายเล็กลายน้อยที่ไม่มีเส้นไม่มีสาย รายใหญ่ใหญ่มีเส้นมีสาย
ฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องฝ่ายผู้มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฝ่ายผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไม่กล้ากับเขา
คราวนี้แสดงให้เห็นแล้วว่ากล้า ก็ต้องก็ต้องแสดงความชื่นชม
ทีนี้มาถึงเรื่องขอสมก ในอนาคตก็จะได้มีรถใหม่มา
เท่าที่ดูเห็นในภาพนี่สวยงามเลยล่ะครับ ทั้งที่นั่งข้างในทั้งรูปลักษณ์ของรถ
สวยงาม น่านั่ง
แต่ปัญหาก็คือว่าได้รถใหม่มาเนี่ย โชเฟอร์ยังเป็นคนเก่า
คนขับคนเก็บกระเป๋ายังเป็นคนเก่า ก็ไม่ว่าหรอกครับคนก
แต่ว่าต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะครับ ไม่ใช่ได้รถใหม่มา
แต่พฤติกรรมโชเฟอร์บางคนยังเหมือนเดิม
ขับรถสวิสวาส เขากดกริ่งให้จอดป้าย
ก็ไม่จอดไปแถมให้เขา เขากดกลิ่นซ้ำมากมาก
โมโหยั่วใส่เขา คนเดินขึ้นมาช้าหน่อย
ก็ไปตำหนิไปด่าเขา สารพัดนะครับ
เลนซ้ายก็ไม่ไม่ชิดมาเลนกลางเลนขวา
จอดเลยเลนขวาสุดให้คนเสี่ยงภัยเดินลงจากรถ
รถที่มาเลนกลางเลนซ้ายปาดมา คนก็ต้องเสี่ยงเอา
ในมุมของคนขับก็บอกว่าแน่นอนเลนซ้ายไม่อยากวิ่งเพราะ
เลนซ้าย รถเก๋งไปจอดหน้า หน้าป้ายเข้าออกลำบาก
อันนี้ก็ว่ากันไป แต่ว่าขีดเส้นใต้สุดท้ายก็คือ
ว่าได้รถใหม่มา ขอสมกต้องปรับพฤติกรรม
คนขับรถโชเฟอร์พอขอรอใหม่ ต้องขับต้องแก้ไขปัญหา
พนักงานเก็บเงินใหม่ ผมไม่รู้ว่าสี่ร้อยกว่าคัน
เนี่ยจะมีระบบเก็บเงิน
อัตโนมัติไปหยอดเองหรือว่าต้องมีคนเก็บ
ถ้ามีคนเก็บ ก็ต้องปรับพฤติกรรมของ
ของกระเป๋าของคนเก็บเงินด้วย ไม่ใช่ได้รถใหม่
แต่โชเฟอร์ บางคนยังเป็นอันตภัณฑ์เหมือนเดิม
คนเก็บเงินยังเป็นอันตภัณฑ์เหมือนเดิม แล้วก็ใช้พฤติกรรมเดิม
ใหม่แต่ตัวรถก็ไม่มีประโยชน์ วันนี้ก็ฝากสองเรื่อง
ชื่นชมไปถึงกรมศุลกากร ฝากบอกไปถึงขอสมก.
ได้รถใหม่มา ต้องปรับ ทัศนคติของคนขับรถใหม่ด้วย
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ได้รถใหม่มาแล้วนะคะอย่างอื่นก็ต้องปรับปรุงใหม่ไปด้วย
ให้มีความทันสมัยให้ถูกใจลูกค้านะคะซึ่งก็คือประชาชนทั่วไปนี่แหละนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินการต่างๆ หลังจากนี้ต้องตรงไปตรงมาของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ใช่ครับ

น่าสนใจนะฮะรถใหม่แต่ว่าคนที่ทำงานก็คนเดิม
การขับรถจะเป็นยังไงนะฮะ ต้องติดตามกันต่อไป
แต่ว่าเรื่องของการเลี่ยงภาษีนั้นสำคัญมากๆ เพราะว่าทำให้ไทยนั้นสูญเสียรายได้เยอะเหมือนกัน นะครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ ใช่ค่ะแล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง รวมทั้งชมรายการดีๆ อีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวี